เขานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนรุ่นน้องวิศวกรไฟฟ้า
ในบ้านพักของเขาที่ปฐุมธานี
แต่ก็ไม่รู้ยังไงคือดื่มไปกึ่มไป
แล้วก็ปรากฏว่ามีการท้าทายกัน
นำเอาอาวุธปืนเนี่ยนะคะมาทดลองความขลังของกระสุน
ปืนที่เขาบอกว่าเป็นกระสุนปืนแช่น้ำมนต์
ทีนี้พอเอามาทดลองมันยิงออกไงคะ ค่ะ
จริงก็เลยกลายเป็นเหตุปืนลั่นใส่เพื่อนรุ่นน้องจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
โดยตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานีเข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านปาริชาติอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

ไปพบศพนายบัญชาคุณวุฒิโอภาษอายุ สี่สิบสาม ปี
ถูกยิงเข้าที่ขมับด้านซ้าย
เสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้
ส่วนนายทงรบโตจินดาอายุห้าสิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นนักวิชาการประจำมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ

นั่งรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมด้วยอาวุธปืนลูกโม่หนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
นายทงรบเนี่ยให้การในอาการที่ยังคงมึนเมาอยู่บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุก็มาพูดคุยกับนายบัญชา

เป็นวิศวกรไฟฟ้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ดื่มเบียร์กันที่ร้านอาหารย่านราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
จากนั้นยังซื้อกลับมาดื่มต่อกันที่บ้านอีกหกขวดนะคะ
พอดื่มเบียร์หมดไปสองขวดนายทงรบอ้างบอกว่า
ผู้ตายนี่แหละได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลัง
และก็ยังให้เขานำเอาปืนลูกโม่ที่มีอยู่ออกมาดู
นายบัญชายังได้ถามหากระสุนปืน
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนำกระสุนไปแช่น้ำมนต์ไว้
ขณะที่กำลังจะเก็บปืนนายบัญชาบอกว่า
กระสุนแช่น้ำมนต์ยิงไม่ออกหรอก
เพราะว่าเหมือนกับเอาไปแช่ในน้ำธรรมดา

ก็เลยบอกว่ายังไงก็ยิงออกต่อให้แช่ น้ำมนต์ก็ยิงออก อืม ค่ะ
เมื่อตัวเขาและนายบัญชา ท้าทายกันไปท้าทายกันมา
ก็เลยตัดสินใจหยิบปืนพร้อมกับใส่กระสุนที่แช่น้ำมนต์นั่นแหละ

แล้วหันกระบอกปืนไปทางผู้ตายด้วยไงคะ
ปืนก็เลยลั่นใส่ศีรษะของนายบัญชา
พอหลังเกิดเหตุเขาพยายามช่วยปั๊มหัวใจในบัญชาแล้ว
อันนี้เขาให้การว่าอย่างนั้นนะคะแต่ไม่ฟื้น
จึงแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ

ก็นำตัวนายทงรบไปสอบสวนก่อนแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
ส่วนศพนายบัญชานำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อจะผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ